พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ชายเร่ร่อนค่ะ
เขาเพลียเขาก็เลยไปหาที่นอน
แต่ที่นอนเนี่ย ไม่ควรจะเป็นที่นอน

มันคือสะพานทางรถไฟข้ามคลอง
คือตอนแรกกะจะเพลินชิว

หมอนรางรถไฟนอนข้างหมอนรางรถไฟ

พอรถไฟมาเขาก็พลิกตัวหลบ
ตกสะพานได้รับบาดเจ็บอีก

หมอนรถไฟมานอนตรงนี้นะคะ
ริมน้ำด้วย ชิลๆ สบายๆนะ เออริม น้ำชิวค่ะ
นี่เป็นจุดสะพานข้ามคลอง
เป็นสะพานทางรถไฟข้ามคลองอุตภัว
อยู่ที่บ้านท่าแซอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ

นอนร้องโอดโออยู่อยู่ใต้สะพานเนี่ยนะคะ
ทราบชื่อคือในตาอายุห้าสิบแปดปีเป็นคนเร่ร่อนเก็บของเก่าขายเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็
สูงประมาณสามเมตรก็ขยับไม่ค่อยได้เนี่ยนะคะ

ทราบว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านเขาเห็นในตาขึ้นไปนอนเล่น
อยู่บนสะพานนี้สะพานทางรถไฟ
ตรงหมอนข้างรางรถไฟ จากนั้นไม่รู้ยังไงเผลอหลับไป อืม ค่ะ อืม
หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงรถไฟมาสิคะเปิดบูดเสียงดังมาเลย
เขาเห็นนะเขาเห็นระยะไกลใช่ สรุปแล้วเขาเปิดบูด มันมีไฟด้วยเนาะ
หลังจากนั้นสะพานก็เสียงดังลั่นเลยนะคะ
ก่อนถึงสะพาน ใช่นายในตาสะดุ้งตื่น แต่มันก็สั่นด้วย
จะลุกก็ไม่ทันแล้วก็เลยพลิกตัว ตกลงไป ตกลงไป
ทำให้ตกลงไปข้างสะพานแบบนี้นะคะได้รับบาดเจ็บกันไป
เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ปลอดภัยค่ะ อืม
ถึงแม้เป็นชายเร่ร่อนแต่ว่าเราก็ต้องดูแลด้วยนะครับค่ะ
แต่ที่แน่ๆก็ไม่ควรไปนอนนะคะบนรางรถไฟเดี๋ยวมัน อันตรายอันตรายครับ